ความหวังของชาวกรทมที่จะได้เลือกผู้ว่าราชการกรุงเทพมหานคร
เหมือนจะเป็นจริงใกล้จะเป็นจริงแล้วนะคะ
เพราะว่าวันนี้ค่ะพลเอกอนุพงศ์เผาจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยเนี่ย
ตอบกระทู้สมาชิกวุฒิสภาถึงไทม์ไลน์การเลือกตั้งผู้ว่ากอทม.
ที่คาดว่าน่าจะเกิดขึ้นพฤษภาคมนี้
เห็นบอกว่าไล่เรียงมาเลยนะคะว่า สิบแปด กุมภาพันธ์จะมีการแจ้งแบ่งเขตมากกต.

แล้วให้กรกตประกาศเลือกตั้งต้นเดือนมีนาคม
จะได้จัดการเลือกตั้งภายใน หกสิบ วัน

ดูตารางคร่าวๆก็น่าจะอยู่ประมาณเดือนพฤษภาคม
ไม่มี เทศกาล ของบางศาสนาก็จะพ้นผ่านพ้นไปแล้วนะครับ
เฝ้ารอกันนะคะ เดี๋ยวเราอาจจะได้เลือกตั้งผู้ว่ากทมกันแล้วส่วน